ส่วนช่วงนี้ไปดูไอเดียเก๋กันหน่อย
เขาบอกว่าไม่เหมือนใครเป็นของชำรวยจากงานแต่ง
งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ

แต่ว่าที่นี่ไม่เศร้าคุณผู้ชมมีแต่เรื่องที่น่ายินดี
แล้วก็ไอเดียไก่ของของชำรวยที่นี่
เขาแจกต้นกล้าไม้พยุงต้นพยุงนี่แหละ

อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินครับ

นางสาวพรพิมลวงเลิศกับ

ก็เหมือนงานมงคลสมรสทั่วไปนะครับ
มีแห่ขันหมากผ่านประตูเงินประตูทอง
เจ้าบ่าวนี่กระเป๋าฉีกเลยทีเดียว

รดน้ำสังแล้วก็ทำบุญตักบาทนะครับ

ของเจ้าสาวนักอนุรักษ์ธรรมชาติ

นายพีรชัยวงเลิศ
คุณครูโรงเรียนบ้านอีแซ
ได้ผุดแนวคิดพยุงรักเบาสาว
สร้างโลกสีเขียวด้วยความรัก

เออก็ได้เนรมิตของชำรวย

เป็นกล้าพันไม้พยุงกว่า

ห่อเป็นของชำรวยด้วยถุงกระดาษ

และยังถวายต้นกล้าพยุงสี่ร้อยต้น
เพื่อที่จะได้นำไปปลูกในวัดต่าง

แขกทุกคนเพื่อนำไปปลูกที่บ้าน
ในงานก็พากันอึ้งเลยครับ

โอ้โหใครจะมาแจกไม้พยุงแบบนี้

หลายคนเข้าแถวต่อคิว

แต่ว่าต้องใส่สองซองนะคะ ถูกต้อง
เขาให้ซองละคนซองละต้นนะ

ที่เพาะเอาไว้เองแบ่งปันแทนความรักไงและแทนคำขอบคุณให้กับแขกที่ได้ช่วยกันปลูกไว้
ตามหัวไร่ปลายนาเพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้
ให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ
ก็เริ่มมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
บอกว่าอยากไปตลาดบางน้ำพึ่งเออน่าสนใจไปเที่ยวตลาดเนี่ย
รับรองว่ามันก็จะต้องมีของกินอะไรอร่อย
โอ้โหน้องใบตองเนี่ยนะสมัยก่อนตอนเป็นดาราเล่นเป็นตัวร้าย
เข้าตลาดตลาดแตกเลยวุ่นวายเลยนะ

ดิฉันไม่ได้เป็นตัวร้ายดิฉันเป็นนางเอก